เพราะว่าแต่ละที่ไม่ต้องรอพรุ่งนี้สิบสามเมษา

เริ่มต้นจากถนนข้าวเหนียวนะฮะ
ถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นเราก็มีหลายถนนนะครับถนนข้าวเหนียวที่ขอนแก่นเนี่ยโอ้โห
เราก็มีหลายถนนนะครับ
บุญยรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ

ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นนะครับ

การจัดงานประเพณีสุดยอดสงการอีสาน

ถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ

ซึ่งเป็นภาษาอีสานที่หมายความว่า
สาดน้ำกันเยอะสาดน้ำกันให้สนุกเลยนะครับ
โดยขณะนี้พบว่ามีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
ที่จะรับนักท่องเที่ยวหลักแสนคน
ที่จะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ

ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นและภาคเอกชน
ได้ร่วมกันตั้งเวทีขนาดใหญ่

เพื่อสร้างสีสันความสนุกบนถนนข้าวเหนียว
ตลอดระยะทางกว่าสองกิโลเมตร

ที่มีขนาดเท่าถนนสองเลนนะครับ
แล้วก็จุดเริ่มต้นของการเล่น
หรือว่าคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ตอนที่สอง
ที่นักท่องเที่ยวจะได้ร่วมกันสร้างสถิติ
คลื่นมนุษย์ที่ใช้คนเยอะที่สุดในโลกนะครับ

ซึ่งปีนี้นะครับได้เพิ่มความสนุก

คลื่นมนุษย้อนยุคสุดประตูเมืองนะครับ

ตอนแรกปีที่แล้วที่อยู่บริเวณสุดรางคู่

ไปถึงประตูเมืองขอนแก่นครับ
ขณะเดียวกันมีการขอความร่วมมือนะครับ

งดจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ

นักท่องเที่ยวนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
เข้ามาภายในถนนข้าวเหนียวเด็ดขาด

ก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยการดูแลประชาชน
อย่างเต็มที่และรักษาความปลอดภัยทุกจุด

รวมถึงอาวุธและยาเสพติด
ร้อยสุภาพ ทรัพย์สินที่นำมา

แรงดันต่ำนะครับไม่ใช่แรงดันน้ำสูงซึ่งถ้าใช้แรงดันสูงนี่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตานะครับ
อาจจะทำให้ตาบอดได้หรือถ้าฉีดในขณะที่ขับขี่ยวดยานพาหนะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการนำเอาสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์นะครับ มาใช้ในช่วงเล่นน้ำเนี่ย
อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้หรือเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
บริเวณลานกิจกรรมศาลหลักเมืองก็มีกิจกรรมกิจกรรมนะครับรดน้ำดำหัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็กิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับเพื่อประเดิมกิจกรรมแรกที่จะก้าวสู่เทศกาลสงกรานต์ถนนข้าวเหนียว
อย่างเป็นทางการนะครับซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีผู้มาร่วมงานเล่นน้ำสงกรานต์ราวหนึ่งแสนคนครับ
ขณะที่บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือกิจกรรมรำวงย้อนยุคบนถนนข้าวเหนียวนะครับ
ที่จะเป็นกิจกรรมแรกประเดิมการเล่นน้ำสงกรานต์บรรยากาศขนาดนี้สนุกสนานนะครับ
มีประชาชนชาวขอนแก่นมาร่วมรำวงกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดสำหรับวันนี้นะครับ
กิจกรรมนี้จะยุติลงช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับใครที่อยู่ในเมืองขอนแก่นก็สามารถที่จะมาร่วมตรงนี้ได้นะครับ
ขณะเดียวกันเช้าวันพรุ่งนี้จะเป็นงานทำบุญตักบาทนะครับที่บริเวณบึงแก่นนครนะครับ
ชาวขอนแก่นอย่าลืมร่วมไปทำบุญตักบาทกันนะครับและนี่คือบรรยากาศตลอดทั้งวันครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ